อีกหนึ่งบุคคลนะครับคุณผู้ชมก็คือคุณอคินกาญจนโภคินครับ

ขอน้อมสำนึกและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
อันหาที่สุดมีได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ผ่านการวาดพระบรมศาสติสลักษณ์ของพระองค์
ในพระราชจริยวัตรด้านต่าง
เพื่อถ่ายทอดให้กับบุคคลที่จะมาได้ร่วมซึมซับ
ถึงพระราชจริยวัตรพระราชกรณียกิจของพระองค์นั้น
ว่ามีความสำคัญและเป็นพระมหากษัตริย์
ที่ทรงงานหนักมากที่สุดในโลกอย่างแท้จริง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณทัชตะวันโภชนุกูลครับ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เห็นเหล่านี้
เกิดขึ้นจากการรังสรรค์ด้วยเทคนิคสีน้ำ
ของอคินกัญจนะโภคิน หรือนามปากกาทีแปรง

ที่ขอถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเอง
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า

ชอบเรื่องแบบความมานะของท่าน

เป็นผู้ให้ผู้เสียสละอย่างนี้ครับ
เลยรู้สึกว่าแบบสิ่งที่ท่านทำยิ่งใหญ่มาก
ในแบบฐานะผมสิ่งที่ทำได้เดียวคือวาดรูปท่าน

ผมเองเป็นคนที่เคารพและรักพระเจ้าอยู่หัวเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็ผมทุกเหมือนแบบวันที่ห้าธันวาครับ
ตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
น่าจะประมาณตั้งแต่ปีประมาณ ห้าห้า
ทุกวันที่ห้าผมก็จะวาดรูปในหลวงเก็บเอาไว้
เหมือนเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
คินตั้งใจจะวาดภาพพระบรมสาธิสลักษณ์
หลวงรัชกาลที่เก้าต่อไปเรื่อย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องจากตระหนักดีว่าตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองสิริราช
เสด็จไปในถิ่นธุรกันดาลอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย
และมิได้ทรงทอดทิ้งประชาชน
ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำนั้นก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี
และทัดเทียมกันของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
คินบอกว่าพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ภาพแรก
ที่วาดเมื่อหลายปีก่อนยังเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
และหลังจากได้ฟังประกาศจากสำนักพระราชวัง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคตในวันที่ สิบสาม ตุลาคม
ยังความเศร้าโศกเสียใจแก่ประสบกนิกรชาวไทยทั้งประเทศ
คินก็ได้ถ่ายทอดความจงรักพักดี
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผ่านภาพวาดสีน้ำ
และภาพภาพนี้ถือเป็นผลงานที่เขาชื่นชอบมากที่สุดอีกด้วย
แล้วในทั้งหมดที่วาดมามีภาพไหนที่เรารู้สึกว่า
เราภูมิใจมากกับผลงานชิ้นนี้
น่าจะเป็นภาพ ภาพนี้ครับ

เพราะว่าภาพนี้วาดตอนความตอนที่แบบเพิ่งทราบข่าวท่านสวรรคตคือวันนั้นเลย
เราวาดจากที่แบบ เราอยากวาดเลยว่าแบบ ตามความ รู้สึกเลยครับว่า รู้สึกแบบ อืม วาด ตามความรู้สึก ออกมาเลยแล้วในภาพนี้ถ่ายทอด
อะไรออกมาบ้างคะ ก็ ผมถ่ายทอด ทุกช่วงเวลาไทม์ไลน์ของท่านนะฮะ ยังเด็กตอนท่านยังหนุ่ม ท่านทรงงาน
แล้วก็ รอยยิ้มของท่าน อคินเลือกถ่ายทอดความประทับใจ
ที่ตัวเองมีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการนำเสนอพระบรมสาธิสลักษณ์
แง่มุมและพระราชอิริยาบถต่างที่ไม่ซ้ำกัน
เทคนิคการเลือกใช้สี

และเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละภาพ
อย่างภาพแรกเป็นภาพออกโทนสีน้ำตาลค่ะ

มุมมองผมว่ากษัตริย์ก็ของเราอะครับ
ก็มีแบบความที่ท่านดูเท่ดู smart ดูแบบ สุขุม
ก็เลยใช้สีโทนสีน้ำตาลซีเปีย
แล้วภาพฝั่งนี้ล่ะคะที่สองฝั่งนี้
ก็จะเป็นสีแบบโทน โทนร้อนนะครับ
แบบอบอุ่นแบบเกี่ยวเกี่ยวกับ เวลาแบบท่านทำงานแบบขึงขังจริงจัง
แล้วก็ เบนสีชมพูแบบข้างบนแบบให้เห็นรอยยิ้มท่าน

อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบโทนแบบคล้ายๆแบบธรรมชาติต้นไม้
เนี่ยครับก็สังเกตว่าจะมีแบบสีเขียวแจม
แล้วก็มีแบบเล่าเรื่องราวแบบไล่โทนสีขึ้นไป
ในฐานะของศิลปินคนหนึ่งอาคินขอใช้อาชีพของเขา
ถ่ายทอดความรู้สึกรักและเทิดทูนต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดในเวลานี้
และในฐานะของประสบกรณิกรชาวไทย
คินจะน้อมนำคำสอนเรื่องของการทำความดีมาเป็นหลักในการดำรงชีวิต
และอาชีพการงานของตัวเองต่อไป
ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ว่า
การทำความดีนั้นโดยมากเป็นการเดินทวนกระแสความพอใจและความต้องการของมนุษย์
จึงทำได้ยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหากไม่ทำ
ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่แล้วจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันรู้สึกตัว